ใจผิดกันเพราะว่าเขาแค่ขี่รถไปเจอเท่านั้นเอง

ไปเจอผู้หญิงคนนี้ร้องไห้ร้องห่มด้วยความตกใจขอความช่วยเหลืออยู่ข้างทางตอนกลางคืน
หลังจากที่มีผู้ชายซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อน
ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบแล้วก็บอกว่าเตือนภัย
เป็นผู้หญิงอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวตอนค่ำคืน
โดยในคลิปเนี่ยผู้หญิงร้องไห้ตกใจกลัวตลอด
ขณะที่พลเมืองดีก็พาผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาบนรถแล้วก็พาไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทรานะครับ
ล่าสุดเรื่องนี้ทางด้านของพันธบรวจโทสุพรรณพลพักนะฮะ
รองผู้กำกับการสอบสวนตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซาก็บอกว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันทั้งสามฝ่ายเลย
ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยกับชายขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
และพลเมืองดีเนี่ยนะซึ่งเป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยคือเข้าใจผิดกันทุกฝ่าย
ผู้หญิงบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอมีปัญหาส่วนตัวทะเลาะกับแฟนก็เลยออกจากบ้านมาเพื่อคลายเครียด
จากนั้นมีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาและจอดถามว่า
ไปไหนเป็นอะไรให้ไปส่งหรือเปล่าเธอก็บอกว่าไม่รู้จักก็เลยพยายามเดินหนี
แต่ผู้ชายคนที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยก็ยังขี่รถตามมา
เลยทำให้ผู้หญิงคนนี้เข้าใจว่าเป็นคนร้ายจะไปฉุดเขา นะครับ
ขณะที่ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็บอกว่าเอ้าก็ตอนขี่รถกลับมาจะทำธุระ
เห็นผู้หญิงคนนี้ยืนร้องไห้อยู่ข้างทางก็สงสัยว่าเป็นอะไร ร้องไห้ทำไม
ก็เลยหยุดถามอาสาจะไปส่งให้ถ้าต้องการความช่วยเหลือ
แต่ผู้หญิงก็ไม่ตอบและก็พยายามเดินหนีแล้วก็ร้องไห้
แล้วจังหวะนั้นพอดีเนี่ยมันมีรถเก่งคันนี้ขับผ่านมา
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยวิ่งไปหารถเก่งแล้วก็ไปร้องขอความช่วยเหลือบอกว่าเขาจะฉุด
เขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หนีไปจากไปเลยโดยที่ไม่รู้เลยว่ารถเก่งคันนี้ขับตามมา
มารู้อีกทีนึงพอถึงเชิงสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงก็เลยหยุดรถแล้วลงไปถามว่าขับตามผมมาทำไม เออ อ่า
คนขับมอเตอร์ไซค์ก็ลงไปถามว่าขับตามมาทำไมครับ
จนกระทั่งตำรวจก็มาถึงก็เลยเชิญทุกคนไปที่โรงพักก็มีการคุยกันสุดท้ายก็ทำความเข้าใจกัน
ฝ่ายหญิงเองก็ไม่ติดใจแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านก็เป็นการเข้าใจผิดกันนะครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทสุพรรณก็ฝากถึงผู้หวังดีหรือพลเมืองที่ไปประสบเหตุแบบนี้
คุณต้องใช้สติต้องรอบครอบนะช่วยเหลืออย่างรอบคอบอย่าตัดสินคนอื่นทั้งที่เราไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเป็นอย่างไร
ไปถ่ายคลิปเขาบอกว่าเขาเป็นคนร้ายจะไปฉุดผู้หญิงบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ไปช่วยคนแบบนี้ก็ได้
แล้วก็อาจจะต้องให้ตำรวจเข้าไปช่วยตรวจสอบเพื่อไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลายไปมากกว่านี้
เหตุการณ์นี้ก็จบลงได้ด้วยดีสุดท้ายแล้วก็เป็นพลเมืองดีทั้งสองคนที่ไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้ร้องห่มอยู่ทะเลาะ